กรณีน้องวีโอที่จมน้ำในสระว่ายน้ำในภูวิลล่านะฮะ
มีการเปิดภาพวงจรปิดภายในภูวิลล่าแห่งนี้
ช่วงที่พ่อและแม่มาเห็นน้องวีโอจมลงไปในน้ำ

แล้วพยายามจะช่วยเหลือชีวิตนะฮะ
คุณผู้ชมไปดูภาพจากวงจรปิดของภูวิลล่าแห่งนี้นะครับ
โค้กพี่อายแม่ทำเลยเลย

และน้องวีอ่ะ

ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะ
โอ๊ยโอ๊ย

เดี๋ยว

จากคนข้างนอกภูวิลล่านะครับ
ส่วนคนอื่นที่อยู่ในบ้านก็ตกอกตกใจนะฮะ

พยายามช่วยชีวิตลูกคุณ
ไม่ว่าจะอุ้มลูกหรือว่าน้องบีโอเนี่ย

คนเป็นแม่กำลังปั๊มหัวใจเห็นไหมฮะ
เสื้อสีดำแล้วก็ใส่ผ้าขุนหนูไว้
นี่ผู้เป็นพ่อก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน

แต่ว่าวงจรปิดนี้ถ้าคุณผู้ชมดูตรง

คือมันเกิดขึ้นประมาณสามทุ่มกว่า

เขาเหมือนจะมาสังสรรค์กันข้างนอก
แล้วก็อยู่ริมสระแบบนี้
สักพักหนึ่งพ่อคงเห็นลูกนะฮะ
จมน้ำอยู่ในสระเนี่ยนะครับ

ทุ่มสามสิบสองนาทีนะครับ

ก็ถือว่าเป็นภาพวงจรปิดที่ถูกเปิดเผยออกมา
ถึงช่วงเวลาที่น้องวีโอเนี่ย

แต่ก็ไม่ทันการเพราะน้องเนี่ย

กลายเป็นช่วงของการจัดงานศพ
ก็ต้องมีการเป่าเค้กกันด้วย
คุณผู้ชมฮะผู้เป็นแม่เคยบอกไว้

ใกล้จะถึงวันเกิดน้องแล้วแต่น้องมาเสียชีวิตซะก่อน
ทีนี้ก็เป็นการเป่าเค้ก

หน้ารูปของน้องวีโอนะฮะ

เมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของน้องวีโอนะฮะ

สวดอภิษฐรรมศพน้องวีโอด้วยนะครับ
ที่จัดขึ้นที่วัดลาดประเขากรุงเทพมนครฮะ
บรรยากาศแน่นอนเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ

แล้วก็นำมาร้องเพลงวันเกิดให้บริเวณหน้าโรงศพเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
ทางด้านคุณพ่อของน้องวีโอก็เปิดเผยเป็นครั้งสุดท้าย

ที่ผ่านมาวีโอจะเป็นคนเป่าเค้กตลอด
เป่าให้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นวันเกิดใคร
วันเกิดใครก็ตามน้องวีโอบอกขอขอผมเป่าเค้กนะครับ

แต่วันเกิดเขาปีนี้เขาไม่มีโอกาสได้เป่าแล้ว
นี่ผู้เป็นพ่อบอกตอนนี้สภาพจิตใจในครอบครัวคือแย่มากนะครับ
เนื่องจากกระแสในโซเชียลโจมตีแล้วก็ขุดคุย
เชื่อมโยงการเสียชีวิตของน้องนะฮะ
แล้วก็โจมตีการทำงานของผู้เป็นพ่อและแม่

ส่วนกรณีที่บอกว่าน้องลงเล่นน้ำตอนสี่ทุ่มนั้น
เมื่อคืนพ่อยังบอกว่าจริงช่วงเวลาเกิดเหตุ

พอคลิปจากวงจรปิดในสถานที่เกิดเหตุมันเกิดขึ้นมาแล้ว
แล้วมันเผยแพร่ออกมาแล้วนะครับว่า
ช่วงเวลาที่ช่วยเหลือกันอยู่เนี่ย
ทุ่มกว่ามันสามทุ่มกว่า
อย่างไรก็ตามเรื่องของคดี
เจ้าหน้าที่นะครับรอให้ครอบครัวจัดงานศพ
ให้น้องวีโอให้เรียบร้อยซะก่อน
จากนั้นจะมีการเชิญพ่อกับแม่มาสอบปากคำอีกครั้ง
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
โดยเฉพาะเรื่องของช่วงเวลาในการเกิดเหตุ
และการปล่อยลูกจนกระทั่งจมน้ำจมท่า

ละสายตาเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะครับ
แต่ปรากฏว่าทุกอย่างมันอาจจะไม่ตรงกับคำให้การแรก
คือหลักฐานมันอยู่ในกล้องวงจรปิดเวลงเวลาต่างมันค่อนข้างชัดเจนนะคะ
นะครับก็เป็นเหตุสลดที่สังคมให้ความสนใจในเรื่องนี้นะฮะ